มาดูเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องช็อกของวงการบันเทิงนะครับ
คุณผู้ชมน่าจะรู้จักหรือว่าจำกันได้
ที่คุณมอสนั้นเป็นพระเอกและน้ำตาลนั้นเป็นนางเอก

เมื่อคืนเนี่ยน้ำตาลนั่งทานข้าวกับคุณแม่อยู่
จู่ครับเลือดกองใหญ่ก้อนใหญ่

คือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอาการน้องปรากฏชัด

แต่ว่าเราเห็นข่าวกันคือช่วงค่ำ
มีการหามตัวน้องส่งโรงพยาบาลเพราะว่าอาการตอนนั้นอย่างที่คุณบอก
คนอื่นทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาเลือดกำดาวออกเงยหน้า

ถูกต้องคืออันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันไม่ได้มีวี่แววว่าน้องเขาป่วย

ก่อนหน้านี้คือเป็นแค่เป็นหวัดธรรมดา
ก่อนที่จะป่วยนั้นยังโพสต์สตอรี่อินสตราแกรมอยู่
ก็ยังมีความสดใสละเริงแล้วก็สวยอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรบ่งบอกว่าจะมีอาการแบบนี้เลย
นี่คือภาพจากพวกไอจีของน้องนะคะคุณผู้ชม
แล้วอย่างหนึ่งที่คุณแม่บอกไม่ได้มีอาการมาก่อน
น้องไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแล้วก็ถามคุณแม่ไปเหมือนกันว่า

แม่ก็บอกว่าน้องไม่ได้มีความเครียดอะไร
แต่ว่าตอนนี้อาจจะหายหน้าหายตาจากวงการไป
เพราะว่าจริงน้องเข้าใจรักเรื่องของการร้องเพลง
พักหลังก็เบนออกมาจากเรื่องงานแสดง

ถูกต้องเราให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังจากที่น้องนั้นมีเลือดออกที่ปากที่จมูกแล้วก็หมดสติไป
ครอบครัวเองก็พยายามปั๊มหัวใจอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาล
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าน้องนั้นหยุดหายใจไปถึงสองครั้ง

ญาติของน้องเองทั้งคุณพ่อ
คุณพ่อวิโรธทองชิวคุณแม่สุขใจธิระเมธีกุล

ถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่สายแล้ว
แต่ว่าเรามารู้ข่าวตอนค่ำแล้วนะครับ

น้ำตาลเนี่ยอาการของน้องเกิดขึ้นตอน สิบเอ็ด โมงครับ
โมงของวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนก็คือเมื่อวาน
น้ำตาลมีเลือดออกทางปากกับจมูกหายใจไม่ออกครับ
ก็ต้องปั๊มหัวใจที่บ้านแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
พอถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ช่วยชีวิตอย่างเต็มความสามารถ
แต่ว่าอาการมันหนักจริงหนักเกินกว่าที่โรงพยาบาลจะรับมือแล้วก็รักษาได้
ก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทพหลายแห่งเหมือนกันนะครับ
จนได้ที่โรงพยาบาลธนบุรีตอนสักประมาณสี่โมงเย็น
ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลธนบุรีก็เดินทางมารับตัวของน้องเนี่ยไป
แต่พอไปถึงปรากฏว่าน้ำตาลอาการหนักมากครับมีเลือดออกเพิ่มขึ้นจนต้องให้เลือดเข้าไปเพิ่ม
แล้วก็ไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้เพราะว่าอาการโคม่าจริง
ก็คือย้ายไปยังโรงพยาบาลธนบุรีไม่ได้
แพทย์ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าอาการมันเกิดจากอะไรไม่รู้สาเหตุจริงครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่ามีเลือดออกทั้งในกระเพาะอาหารจำนวนมาก
จากที่ปากที่จมูกแล้วนะครับในกระเพาะเลือดออกเยอะมากครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้องไม่มีโรคประจำตัวใดมีแต่เรื่องของการป่วยเป็นไข้หวัดทั่วไปเท่านั้น
แล้วก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดทั้งสิ้น
ไม่มีรอยฉีกรอยเย็บในกระเพาะใดเลยนะครับ
หัวใจหยุดเต้นไปสองครั้งทีเดียวก็ต้องพยายามปั๊มหัวใจกลับคืนมา
ในกรุงเทพมหานครตามที่มีการปรึกษากับคนในครอบครัวนะครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวเราก็ติดต่อไปยังคุณแม่ของน้องน้ำตาล
ก็เล่าบอกว่าคือช่วงสายเมื่อวานเนี่ยน้ำตาลนั่งกินข้าวกับแม่อยู่เลย
แต่จู่เลือดกำดาวมันออกมาคุณผู้ชมออกทางปากทางจมูก

คนที่บ้านช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วก็มีอาการเลือดออกในปอดอีกด้วยนะครับ
ทั้งในปอดทั้งในกระเพาะ
คุณหมอให้การรักษาอยู่จู่น้องน้ำตาล
หัวใจหยุดเต้นสองครั้งนะครับหยุดหายใจไปเลยฮะ
แล้วมีครั้งหนึ่งหยุดหายใจไปนานถึงสามสิบนาที

และสุดท้ายก็สามารถยื้อชีพจรน้องกลับขึ้นมาได้

ใช่ค่ะคือตั้งแต่เมื่อคืนที่เราทราบข่าว
ทีมข่าวของเราก็ไปเกาะติดอยู่ตลอดเลยนะคะ
แล้วก็อย่างคุณแจ๊กกะรีนเนี่ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็ตามอยู่
ก็ยังเฝ้าดูอาการปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าอะค่ะ
ตัดสินใจนำน้องจากที่สมุทรสาครมารักษาที่กรุงเทพ
ก็คือที่โรงพยาบาลสิริราชนั่นเอง
คุณพ่อเนี่ยนะคะคุณพ่อวิโรธเนี่ยก็เปิดเผย

บอกว่าครอบครัวเองมีการคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คอยประสานให้จนเมื่อเช้าหกโมงยี่สิบนาที
คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาตัวน้องมาถึงที่โรงพยาบาลสิริราช

แล้วก็เราก็ประสานกับทีมข่าวบันเทิงของเรา
ไปเจอบอกว่าตอนที่อยู่ที่สิริราชเนี่ย
เจอสื่อมวลชนหลายสำนักเลยรอทำข่าวอยู่
แล้วทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่
แต่เข้าใจค่ะว่าทั้งสองท่านก็ยุ่งอยู่
กำลังดูแลน้องอยู่แล้วก็เป็นห่วงอาการของน้อง
ซึ่งคนดูแลก็แจ้งผ่านทางกรุ๊ปไลน์นักข่าวนะคะ
บอกว่าตอนนี้อาการของน้องยังน่าเป็นห่วงอยู่
ครอบครัวเองทั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เลย
แต่ทีมข่าวของเราก็ได้เจอกับพี่สาวน้องน้ำตาลค่ะ
ก็คือคุณน้ำพึ่งพิมรดาทองชิว

ตอนที่เล่าเนี่ยคุณน้ำพึ่งก็ร้องไห้
บอกว่าตอนนี้อาการของน้องสาวน้องน้ำตาลยังโคม่าอยู่เลย
เพราะว่าจากการหยุดหายใจจากหัวใจหยุดเต้นไป
แล้วมันมีผลกระทบกับทางสมอง
เพราะว่าออกซิเจนมันไม่ได้ไปเลี้ยงที่สมอง
นานสามสิบนาที ใช่ ครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมง
พี่สาวบอกว่ามีโอกาสรอดเพียงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

เกี่ยวกับสมอง ตามที่บอกไปเพราะว่าน้องขาดออกซิเจน ไปพอสมควร ในช่วง
ในช่วงที่แบบเขาหยุดหายใจค่ะเราปั๊ม
ตอนนี้ที่ห่วงหลังไปจากนั้นก็คืออาการของสมอง
ว่าถ้าเกิดว่าน้องแบบ หายเขาเรียกว่าอะไรครับ
หมอเขาใช้คำว่าถ้าเกิดหายหาย
แต่ว่าก็ไม่ไม่แน่ใจว่าสมองเนี่ย มันจะกลับมาปกติไหม
แล้วก็ หรืออีกอีกเคสหนึ่งก็อาจจะแบบอยู่อย่างนี้ไปไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมตอนที่พี่น้ำพึ่งเล่าก็ร้องไห้
แล้วนอกจากนั้นก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่น้องนั่งกินข้าว
น้องสำรอกออกมาเป็นเลือดนะคะแล้วมันเป็นเลือดกองใหญ่
ออกมาแบบไม่หยุดเลยอาเจียนเป็นเลือดออกทางปากทางจมูก
ทีนี้น้องน้ำตาลก็ลุกขึ้นจะไปห้องน้ำแล้วน้องก็เซล้มลง
แม่ก็ช่วยปั๊มหัวใจไว้แล้วตอนส่งรถพยาบาล
จู่น้องก็มีอาการชักด้วยแต่ว่าอย่างหนึ่งนะที่เพื่อน
บอกว่าเอาจริงมันมีหลายจุดที่ตัวหมอเก่งเองก็แปลกใจ
เพราะว่าตอนแรกน้องหยุดหายใจครั้งแรกที่ไปส่งโรงพยาบาล
สัญญาณชีพแบบปกตินะคะคุณผู้ชม จนช่วงสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนะคะ
หมอเก่งก็บอกนะบอกว่าจู่น้องน้ำตาลก็หยุดหายใจ
ทั้งที่ตอนนั้นคือติดอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ
อุปกรณ์มันก็ปกติอะค่ะ ญาติก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้พี่สาวของน้ำตาลก็บอกกับทีมงานทีมข่าวของเราบอกว่า
แพทย์ของทั้งสองโรงพยาบาลวินิจฉัยเบื้องต้นเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ
น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดเพราะว่าเลือดออกจากปอดมาก
ตอนนี้ปอดแตกไปหนึ่งข้างแล้วก็มีการเจาะปอดอีกหนึ่งข้าง
ซึ่งพี่สาวบอกว่าก็จำไม่ได้ว่าข้างไหน
แล้วทีมแพทย์ก็เป็นห่วงเรื่องของสมองเพราะอย่างที่บอกไปว่าสมองขาดออกซิเจนไปครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วสองครั้งนะครับถ้าฟื้นมาก็คงจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราด้วย
ยังไงก็อันนี้เป็นข้อมูลจากพี่สาวที่ออกมาบอก
แต่ว่าสาเหตุจริงแล้วต้องรอทางทีมแพทย์สรุปอีกทีหนึ่ง
ก็ส่งกำลังใจให้เต็มที่ค่ะเพื่อนสนิทเนี่ยเล่าด้วยนะ
แล้วเหมือนกับแม่ก็ถามลูกสาวเหมือนกันว่าเออไม่ไปเล่นละครเหรอ
คือยังตั้งใจอยู่เลยว่าน้องจะติดต่อกลับไปเล่นละคร
ก่อนทานข้าวมื้อเช้าของวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานเนี่ย
น้องยังเตรียมชุดอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะใส่ถ่ายรูป
แล้วก็ส่งให้ทีมงานดูเหมือนกับพร้อมกลับไปเล่นละครแล้วนะ
แคสงาน ใช่แต่ก็มาเกิดเรื่องไม่คาดฝันอันนี้คือไอจีของน้องน้ำตาลค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยก็ลองเข้าไปดูคือภาพล่าสุดที่น้องมีการโพสต์เนี่ย
น้องโพสต์ยังโพสต์รูปที่ถ่ายโพสต์รูปแมวสองตัวแล้วน้องก็เขียนแคปชั่นด้วยนะคะ
บอกว่าแมวมาตามบอกให้เทอาหารให้หน่อยคือยังเล่นกับแมวอยู่เลยอะค่ะ
แล้วณตอนนี้เนี่ยน้องไม่รู้สึกตัวนะคะยังไงส่งกำลังใจให้กับน้อง
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจคือมีแฟนคลับเขาเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้ำตาลเยอะ
ร่าเริงแจ่มสายหน้าตาเหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรบอกว่าน้องป่วยเลยนะครับ
เอาก็ส่งใจช่วยครับขอให้น้ำตาลกลับมานะฮะแล้วก็มาแสดงผลงานให้คุณผู้ชมได้ดูกันต่อ
ใช่ค่ะคือตอนนี้หลายคนก็อยากรู้แหละว่าสาเหตุนี้มันเกิดมาจากอะไร
มันเป็นอาการจากอะไรทำไมถึงมาป่วยกระทันหัน
ทั้งที่น้องก็ไม่มีโรคประจำตัวมาก่อน
ยังไงเดี๋ยวทีมข่าวของเราติดตามความคืบหน้านะคะ
มีอะไรเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบแน่นอนค่ะ